งานหนึ่งเขามีการตั้งโต๊ะจีนกันเต็มพื้นที่เลยอะแต่ปรากฏว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะ
ฝนตกลงมาแต่แขกเนี่ยสู้ชีวิตมากนะคะสู้ชีวิตยังไงคุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะ
อันนี้อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ดูไบครับเนี่ย เมืองไทยค่ะไม่ใช่เศรษฐีน้ำมันแต่อย่างใด
ใช่แล้วคลุมทั้งงานเลยนะคะนั่งกันแบบนี้
มองไปแว๊บเอ๊ะประเทศไทยหรือเปล่าอย่างที่คุณทัศนัยบอกค่ะ
นี่แถบอารับหรือเปล่านั่งอยู่นี่เศรษฐีดูไบไหม
แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟนี่วิ่งหนีนะ

เหรอ เออประมาณนั้น

คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในงานบวชแห่งหนึ่ง

อย่างที่บอกไม่ใช่แถบอารับแต่อย่างใด
แม้ว่าคนที่ไปร่วมงานก็จะโพกหัวประหนึ่งเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมัน

เรื่องของเรื่องก็คือฝนไงคุณ

แล้วปรากฏว่าฝนตกปลอย

ปิ๊งไอเดียขึ้นมาอุ้ยฝนตกไง
นั่งอยู่เอาผ้าที่คลุมโต๊ะคลุมเก้าอี้น่ะ
มาคลุมตัวเองซะเลย

พอเริ่มทำตามปุ๊บกลายเป็นภาพแบบนี้เลย
ทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ

เออยังพอนั่งได้ก็เลยนั่งแหละ
ประเด็นคือเอาผ้ามาจากไหนก่อน เอาผ้า เก้าอี้ เก้าอี้ไงคุณ เห็นไหมเห็นไหม

คนที่เห็นคลิปบอกว่าเว็บแรก

คาดหัวด้วยใช่ไหม เออ
เอาไปไปให้สุดนะคะไปให้สุดนะคะ
แรกทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่านี่เป็นโต๊ะจีนหรือว่าเศรษฐีดูไบหรือไม่ก็นัดกันแต่งมาเป็นทีมอาหรับหรือเปล่าสำหรับงานนี้
สรุปไม่ใช่นะคะเป็นงานเลี้ยงอย่างที่บอกไปนะคะเป็นงานเลี้ยงของคนไทยค่ะไม่ใช่แขก
เออมันก็ดีเหมือนกันนะ

จดจำกันทั้งเจ้าภาพแล้วก็คนไปร่วมงาน
ท่าทางงานนี้น้ำซุปจะเยอะนะ